นอกจากแม่ฮ่องสอนแล้วก็พยาว
ซึ่งอากาศเริ่มหนาวแล้วที่จังหวัดเชียงราย
ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าอยู่พื้นที่ภาคเหนือ
อากาศเริ่มหนาวแล้วเหมาะแก่การท่องเที่ยว

ซึ่งเป็นผู้ทำวัดร่องขุน
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเชียงราย สวยงามมาก
วันนี้จะมาเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะ

ครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับแหมไทยเที่ยวไทย
โอ้โห ต้องมานะครับ เชียงรายของผมพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวนี้เงินทองมันหายากนะนักท่องเที่ยวน้อยลง
แต่ถ้าใครพอมีสตังค์เดินทางมาเชียงรายบ้างนะครับ หน้าหนาวนี้สวยมาก
ผมบอกได้เลย ฝนกำลังจะหมด ตอนนี้หมอกกำลังลง
เมื่อเช้าผมวิ่งตอนเช้า โอ้โหหมอกลงงดงามเหลือเกิน
เนี่ยผมดีใจทุกครั้งเวลาฝนหมดแล้วหมอกมาใหม่ๆ
โอ้โหมันสวยงามบนภูเขาก็สวย
เพราะ ฝนเริ่มหมด นะอากาศเย็นเริ่มมาหมอกเต็มไปหมดเลย
งดงามเหลือเกินภูชีฟ้านี่โอ้โห อลังการงานสร้าง
เชียงรายของเรานะ สวยเหลือเกิน ช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ
ท่านพี่น้อง นะถ้ามีสตุ้งสตังอยากพักผ่อนหย่อนใจมาที่จังหวัดเชียงรายของผม
มาชมความงดงามอากาศดีมากนะครับมาชมวัดตอนเช้าๆโอ้โหสวยงามนะครับ
ด้วยความยินดีนะครับ ชาวเชียงรายต้อนรับพี่น้องทุกคนในประเทศชาตินี้
และทุกคนในโลกนะครับเชียงรายยินดีต้อนรับนะครับ
มาเที่ยวกันนะครับ สายหมอกและอากาศเย็น โอ้โห โรแมนติก โอ้ มันเป็นความฝันนะ
สวยงามเหลือเกินนะครับมานะครับเชียงรายยินดีต้อนรับพวกท่านทุกท่านทุกคนนะครับ
พี่น้องในประเทศทุกท่านนะครับ
สำหรับที่จังหวัดเชียงราย ถ้าได้ไปเที่ยววัดร่องขุนแล้ว
อีกหนึ่งสถานที่ท่อง เที่ยวนิยมไปเป็นจำนวนมากแล้วก็ทุกๆปีเลยนะคะ ครับ โอ้โฮ
ภูชี้ฟ้าค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับแสงแรกของพระอาทิตย์ในวันใหม่
ท่ามกลางทะเลหมอกที่สวยงามแบบนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุด
ในโลกอีกแห่งหนึ่งมีอยู่ในเมืองไทย
ผมอยากไปสักครั้งนะหลายครั้งด้วยนะฮะ
ชาวเชียงรายส่งมาให้บอกต่อกันหน่อยว่าสวยขนาดไหน
อากาศเป็นยังไงแล้วตอนนี้นะคะส่งมาบอกกันหน่อยนะคะชาวเชียงราย